วันนี้ผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในสมุทรสาครเนี่ยมีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายจากเจ็ดร้อยเก้าสิบห้ารายนะฮะที่เป็นรายใหม่นะครับ
เป็นผู้ที่มาตรวจที่โรงพยาบาลเองสิบแปดพบจากการตรวจเชิงรุกเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า โอ้โห
แล้วเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่เจอวันนี้นะฮะที่ตรวจเจอคืออายุสามขวบนะครับ
นี่คือทางผู้ปกครองพาไปตรวจเองนะครับอีกคนนึงอายุสี่ขวบ
ขวบนี่ตรวจเจอจากการตรวจค้นเชิงรุกนะฮะสมุทรสาครรวมผู้ป่วยสะสมโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก รายนะครับ
มีสี่รายที่มาจากกรุงเทพมาตรวจที่โรงพยาบาลเองทั้งหมด
ในช่วงหลังจะพบผู้มาตรวจเองเนี่ยมากกว่าตรวจเชิงรุกด้วยนะครับอีกสองพบที่มหาสารคามนะฮะ
เป็นหมอที่ติดเชื้อจากการตรวจผู้ติดเชื้อจากงานเลี้ยงโต๊ะแชร์
แล้วมีผู้ป่วยที่จังหวัดตากซึ่งข้ามฝั่งมาจากเมียนมานี่ก็เจอการติดเชื้อเหมือนกันนะฮะ นะคะ